นี่เคยได้ยินไหมเวลาที่คุยกับเพื่อนแล้วบอกว่าสาบานปะล่ะ
แล้วอีกฝ่ายมันก็จะบอกไม่เอาเดี๋ยวฟ้าผ่า นี่ชอบพูด อ่าอ่า
เดี๋ยวจะให้ดู
เดี๋ยวจะให้ดูต้นไม้ รถที่จอดอยู่ตรงนั้น ครับ
แล้วฟ้ามันลงมาต้นไม้เปรี้ยง
โอ้โห ใช่ โอ้ย นั่นน่ะ มันโค่นลงมาเลยเหรอ
แล้วก็หวัดเสียวเพราะแสงมันแบบวาบขึ้นมาแบบนี้นะ
ลำพังเสียงอย่างเดียวก็ดุ้งแล้วนะ

แล้วต้นไม้หักลงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
กี่โมงดอมสิบเอ็ดโมง เออ ใช่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สิบเอ็ดโมง ตกหนักก่อน

แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในกล้องจับภาพเอาไว้ได้
นี่เป็นบ้านอยู่ที่อำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราชนะคะ
แล้วพอฟ้ามันผ่ามากลางต้นไม้ริมคลอง

รถคันนี้เมื่อกี้ยังเห็นที่ปัดน้ำฝนปัดอยู่เลย
ติดเครื่องอยู่มีคนอยู่ในรถด้วยนะ
แต่ว่าคนในรถไม่เป็นอะไรปลอดภัยแล้วดูสภาพต้นไม้
โอ้โหต้นไม้ที่โดนฟ้าผ่านั่นแหละ

คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมหินขวานฟ้า
หินขวาน ฟ้า ไม่เคย ได้ยินเลยอะ เนี่ยคือเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขา
มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเจ้าของคลิปเจ้าของบ้านลองไปขุดดูซิ
จุดตรงที่ฟ้าผ่าเนี่ยหินขวานฟ้าที่ว่าเนี่ยคือมันเป็นความเชื่อ
เขาเล่าต่อกันมามันคือแผ่นหินโบราณลักษณะเหมือนเป็นขวาน
แล้วในนั้นมันจะมีแร่ธาตุวิเศษที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้อยู่
ยงคงกระพันธ์ป้องกันพูดผีปีศาจ
อันนี้มันเป็นความเชื่อใช่ป่ะแต่เขาบอกว่าหินขวานฟ้าถ้ามันอยู่ตรงนั้น
มันจะเป็นตัวล่อฟ้าดอม เหมือนกับเป็นสายล่อฟ้าให้ฟ้ามันผ่าลงมา อ๋อเหรอ
เจ้าของคลิปมาตอบเลยบอกว่าไปขุดหาดูหมดแล้วครับ
ไม่พบหินขวานฟ้านะ แต่ก็มันก็เกิดขึ้นได้อะ ไอ้เรื่องฟ้าผ่าเนี่ย อ๋ออื ม
แต่เราก็จะเตือนเสมอเวลามีฝนตกฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงอย่าอยู่ใกล้อะไรนะ
ต้นไม้ใหญ่ สิ่งป่ลูกสร้างป้ายโฆษณาแบบนี้นะ คะ ใช อ๋อ แต่แบบนี้อันตราย

หินขวานฟ้า หินขวานฟ้า มีขายด้วยคุณผู้ชม เฮ้ยจริงเหรอ